ไปติดตามอีกหนึ่งรายการนะครับที่ไทยรัฐทีวีจะทำการถ่ายทอดสดในการแข่งขันวอลเลย์บอลครับ
เป็นศึก เอส เอ็ม เอ็ม วอเล็กบอลสโมสรชายชิงชนะเลิศแห่งเอเชีย สองพันสิบหก
ที่ประเทศพม่าไปติดตามตัวแทนหนึ่งเดียวของไทยนะครับ
ดูความพร้อมของพวกเขาหน่อยติดตามได้จากรายงานของคุณชูศักดิ์วงทองดีครับ
ฤดูกาลล่าสุดของสโมสรวิงสี่สิบหกพิษณุโลก
นับเป็นปรากฏการณ์ของทีมที่ใช้เวลาเพียงสามฤดูกาล

ล้มนครราชสีมาแชมป์เก่าสามสมัยติดแบบหักปากกาเซียน
ซึ่งนาวาอากาศเอกถากูลนาคอนทัพ
ประธานสโมสรวิงสี่สิบหกพิศนุโลก
ผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จครั้งนี้ยอมรับว่า
เกิดจากการสร้างทีมที่เน้นความสัมพันธ์ภายในทีม
จนเกิดความเข้าใจในการเล่น
นับเป็นจุดเริ่มต้นในการพาทีมเข้าไปโลดแล่น
ในศึกสโมสรวอเล็กบอลชิงแชมป์เอเชีย
ว่านักกีฬาที่นี่ มีแรงจูงใจเหลือเฟือเลย
ที่อยากจะประสบความสำเร็จนะครับ
รวมทั้งตัวนักกีฬาเองก็มีวินัยสูง วินัยสูงมาก
เด็กนักกีฬาของเราเนี่ยกินนอนอยู่ด้วยกัน
เที่ยวนี้เนี่ยเราไม่ได้ส่งซูเปอร์สตาร์ไปเลยนะครับ
เรามีแต่ดาวรุ่งไปล้วนๆเลย

ให้เขาไปมองผู้เล่นฝีมือระดับโลกนะครับ
แล้วก็กลับมาพัฒนาฝีมือตัวเอง
เก็บเกี่ยวประสบการณ์ให้มากที่สุด

หัวหน้าผู้ฝึกสอนเผยถึงความพร้อมในทวนาเมนต์นี้ว่า
เน้นใช้ผู้เล่นดาวรุ่งที่มีอายุเฉลี่ย ยี่สิบ ปีทั้งหมด
เนื่องจากความไม่พร้อมในการเสริมผู้เล่นต่างชาติ
รวมถึงการขาดหายไปของกัปตันแขก กิติคุณศรีอุทวงศ์
ผู้เล่นดีกรีทีมชาติไทยที่ย้ายออกไป
เหลือเพียงเจ้าอุธีรศักดิ์หน้าประสงค์
แต่ก็ไม่สามารถช่วยทีมได้

ทำให้ต้องส่งดาวรุ่งสู้ศึกในครั้งนี้
ในรายการนี้เราก็ อยากจะให้เด็กๆเราได้ประสบการณ์
ถ้าแข่งแล้วมันได้แต้มสูงสูสี

ได้เซตมานี่ถือว่าประสบความสำเร็จมาก
จุดแข็งของเราคือเราชุดนี้เราเนี่ยเป็นบอลที่ลุกสามเมตรได้ดี
จากอมรเทพจากนาราแล้วก็จากอนุช

แล้วก็เด็กเนี่ยอายุอยู่ในช่วง สิบเจ็ดถึงยี่สิบสอง ปีเนี่ยเขาจะเป็นดาวรุ่งในอนาคตของทีมชาติไทยต่อไป ขณะที่สองผู้เล่นกำลังสำคัญของทีมแชมป์
สองแควร์อย่างเจ้าจูนอมรเทพคนหาร
กัปตันทีมดีกีชุดแชมป์กีฬามหาวิทยาลัยอาเซียน
และเจ้าโอ๊ตอนุษย์พรมจันทร์
ตัวตบหัวเสาเยาวชนทีมชาติไทย
รุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบ ปี
ยืนยันว่าแม้จะเป็นรองทุกทีมในรายการนี้
แต่จะพยายามทำผลงานให้ดีที่สุด

ไปเจอของสโมสรของต่างประเทศเนี่ยครับ
เพราะเขาแบบมีทีมชาติชุดใหญ่พวกนี้มาด้วย

อยากเป็นคือเป็นการแข่งขันที่ท้าทาย
คือแบบไม่ผมไม่ได้คาดหวังเลยนะครับ

คงต้องมาดูกันว่ายอดทีมลูกยางจากแดนสยาม
วิง สี่สิบหก พิษณุโลกทีมนี้

ชูศักดิ์วงทองดีข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน